คุณผู้ชมคะชาวบ้านแถวหนองจอกเขาบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากเลย
มีคนร้ายไปย่องเบาขโมยทรัพย์สินขโมยของมีค่า
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เดี๋ยวดูหลักฐาน
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ผู้เสียหายโพสต์คลิปเอาไว้ค่ะ
ใครที่อยู่แถวหนองจอกตอนนี้ค่ะต้องระวังตัวด้วยนะคะ
ตอนนี้มันมีโจรอยู่อ่าตอนนี้ที่โดนงัดนะคะ
ก็จะมีร้านขายโทรศัพท์ แถวตลาดหนองจอกนะคะ
แล้วก็จะมีร้านพัสดุตรงหมู่บ้าน นะคะ แล้วก็มีของหายด้วย

แล้วก็เงินสด หกพัน ขนาดเงินในตู้บริจาค
มันยังเอาไปเลยค่ะ มีเศษไม่เท่าไหร่เอง
มันก็เอาไปด้วย ใครที่อยู่แถวนั้นนะคะ แถวหนองจอกนะคะ ระวังไว้นะคะ
ถ้าเห็น ถ้าถ้ามีคลิปเพิ่มเติมนะคะ
สามารถแจ้งได้ที่สอนอหนองจอกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกำลังตามจับตัวอยู่แล้ว
เมื่อคืนมันก็มางัด ร้านโทรศัพท์ตรงแถวหนองจอกเพิ่มอีกอะค่ะ
นี่ค่ะเนื้อหาตาม คลิปเลย ค่ะเหมือนกับว่า คนร้ายก็ตระเวนก่อ เหตุ อยู่ หลายจุดย่านหนองจอก นะคะมาแถวหนองจอกนะคะระวังไว้ นะคะ อ่า ถ้า เห็นถ้าถ้า
อันนี้เป็นคลิปที่โพสต์ไว้เป็นคลิปติ๊กต๊อกนะคะ
เตือนภัยโจรงัดเข้าร้านแถวหนองจอก ก็งัดเข้าร้านรับส่งพัสดุ
ตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วที่โรงพักหนองจอกแต่ถ้าใครมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติม
หรือมีหลักฐานอะไรที่มันเห็นหน้าคนร้ายชัดเจนมากกว่านี้แจ้งตำรวจได้นะคะ
จะได้จับ โจรคนนี้ให้ ได้ให้เร็ว ที่สุดค่ะ อ่า ถ้า เห็นถ้าถ้ามีคลิปเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้ พัง เข้ามาแบบนี้เลย ค่ะ